คนหนึ่งนะครับคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ

รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ตอนนี้คาดว่าแนวร่วมของกลุ่ม

มาจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ตั้งแต่อนุสวรีชัยสมรภูมิที่ผ่านมา

ก็คือมวลชนของราศดรหก
ที่กำลังเดินมุ่งหน้า

อยู่ในช่วงของแยกนางเลิ้งนะคะ

วันที่สิบสี่ตุลาคมที่มีการมา

จุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจ

พื้นผิวการจราจรของ
ในการเคลื่อนขบวนไปยังธรรมเนียบรัฐบาล

ชนปลดแอกก็มีการส่งข้อความถึงกลุ่มผู้ชุมนุมบอกว่าให้มีการหลังจากที่ฝ่าแผงแนวกั้นลวดหีบเพลงแล้วก็เบรีเออร์มุ่งหน้า
มาทางสะพานสะพานชมัยมรุเชษนะคะ

แจ้งเตือนขอให้ทุกคนระมัดระวัง

สร้างสถานการณ์ได้เพราะว่าการ

มีกลุ่มมวลชนจำนวนมากทีเดียวนะคะ

เดินเท้าจากอนุสวรีชัยสมรภูมิ

ตอนนี้มวลชนสามารถเดินไปถึง

ที่ส่งผ่านข้อความทางเทเลแกรมนะคะ
มายังกลุ่มผู้ชุมนุมทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ
โดยก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมราชดรหก
ก็จากการติดตามกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
มาอย่างต่อเนื่องที่มีการเผชิญหน้ากับ
ตำรวจที่แยกอุรุพงศ์ก่อนถึงแยกยมราช
สังเกตว่าเมื่อเดินข้ามสะพานข้ามแยกยมราช
มาแล้วมีรถบัสของตำรวจนะคะ
จอดขวางอยู่ที่ทางด้านขวานะคะ
ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเลือกที่จะ
ใช้ถนนพิศนุโลกนะคะทางด้านซ้าย
แล้วก็เดินเท้าข้ามทางรถไฟมาค่ะ
จากนั้นก็ใช้ถนนพิศนุโลกมุ่งตรงมายัง
แยกนางเลิ้งแล้วก็ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนับร้อยนายเลยทีเดียวนะคะที่ตั้งแถววางกำลังพร้อมกับแบรีเออร์สีส้มแล้วก็รั้วลวดหนามหีบ
เพลงที่บริเวณแยกอุรุพงศ์แต่ขณะเดียวกันในการประทะกัน
เพียงเล็กน้อยในเรื่องของการปะทะคารมนะคะ
ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นจะฝาแนวกั้นของตำรวจ
เข้ามาในพื้นที่ได้ค่ะโดยในขณะนี้จะเห็นได้ว่า
มวลชนยังคงเข้ามาเติมเต็มพื้นที่
และจากข้อความของกลุ่มเยาวชนปลดแอบ
และกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม
บอกว่าหัวขบวนนั้นน่าจะประชิด
ธรรมเนียบรัฐบาลได้ที่สะพานชมัยมรุเชษ
ขณะเดียวกันก็มีการแยกไปทางปีกขวา
ไปทางวัดเบนจมะบอพิษนะคะและก็ตอนนี้ค่ะ

กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นมีการประกาศอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าขอหมวกกับแว่นเพื่อที่จะส่งไปให้แนวหน้าที่อยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะทางเทเลแกรมของ
แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มีการส่งข้อความมา
บอกว่าการเดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้
ก็เพื่อมากดดันให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีลงนามในหนังสือลาออกที่ประชาชนนำมาให้
ให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาต้องลาออกเดี๋ยวนี้นะคะ
ซึ่งต้องรอดูว่าในส่วนของการชุมนุมในวันนี้ของกลุ่มราศดรหกสิบ
นั้นจะเป็นไปตามที่มีการประกาศจุดยืนมีการประกาศเจตนารมณ์
เดินทางมาที่ธรรมเนียบรัฐบาลในวันนี้หรือไม่ค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดวิมลวรรณธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวี

ถ้าฟังจากคุณวิมลวันเนี่ยข้อมูลจากผู้ชุมนุมที่เดินขบวนมาที่ทำเนียบวันนี้
ก็คือต้องการเอาหนังสือลาออกมาให้พลเอกประยุทธ์เซ็น
ใช่ค่ะอยากจะให้ลาออกเดี๋ยวนี้ตามข้อเรียกร้องของมวลชนนะคะ